เข้าสู่ช่วงของการตลอดกิน

วันนี้ผมจะพาไปนี่เอาใจคนที่อยู่ในเมืองหลวง
กรุงเทพมหานคร
ในกรุงเทพนี่แหละมีของกินอร่อยขึ้นชื่อซ่อนตัวอยู่
ชึ่งจะพาไปกินที่นี่ชึ่งช่าง
น้ำลายแตกหมดแล้ว

ร้านนี้เป็ดย่างหนังกรอบ

ไปดูกันเลยในช่วงของตลอดกิน สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander
รุ่นพิเศษ สเทล คุณผู้ชมครับ
เริ่มต้นกันเลยนะกับตลอดกินในวันนี้
มาที่พระตำหนักพระแม่กวนอิมนะครับ
ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระแม่กวนอิม
พันพักพันกรที่มีความสูงถึง แปดจุดสามศูนย์ เมตรครับ
ซึ่งรอบนอกตำหนักก็มีหินแกะสลัก
เป็นรูปปั้นองค์เทพเจ้าต่างๆสวยงามมากเลยครับ
ขอพรเจ้าแม่กวนอิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะไปอิ่มน้ำสำราญกันตลอดกินวันนี้ไป

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเราเดินทางกันมาถึงแล้วนะ
แล้วด้านหลังของผมนี่คือร้านตีโภชนานะครับ

ผมเดินทางมาถึงแล้วพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้
อาหารวางเรียงรายอยู่แล้ว
แล้วข้างๆของผมนี่อยู่กับเราแล้วนะครับ

ต้อยร้านของเราตีเป็ดย่างตีโภชนา

โดยรวมนะลูกประมาณห้าสิบปี
ตั้งแต่รถเข็นเล็กเป็นห้องแถวเล็ก

เรียกได้ว่าร้านนี้คือร้านแห่งตำนานของถนนย่านนี้อย่างแท้จริง
เอาล่ะคุณผู้ชมถ้ามาร้านนี้ไม่สั่งไม่ได้เลย
ถือว่าผิดอย่างแรงนั่นก็คือเป็ดย่างหนังกรอบ

ที่หนังกรอบเพราะว่าการย่าง
ก็ต้องเอาน้ำเครื่องเทศเนี่ยต้องใส่ไปเต็มเลยนะ
ย่างเป็ดอย่าให้นานมากถ้านานมากเป็ดมันก็จะเปื่อย
คุณมีแป้งด้วยทานแบบคล้ายเป็ดปักกิ่งเลยนะ
จะได้ทานกันแล้วนอกจากนี้อีกอย่างที่แนะนำก็คือ
บะหมี่ นวดวันต่อวันไม่มีสารเคมี
แล้วนอกเหนือจากนี้หมูแดง หมูกรอบ หมูแดง
กรอบค่ะอันนี้หมูแดงนี่ก็ลมควันนะลูก
กว่าจะย่างมาอย่างนี้ต้องหมักสามวัน
ส่วนหมูกรอบล่ะครับ หมูกรอบนี่ปกติทั่วไปเขาจะทอดนะคะ ครับ
แต่ของเราไม่ใช่เราจะไปย่าง ไปย่าง
จนกรอบมามันจะไม่มัน สดคล่องคอก็นี่เลย
ซุปฟักมะนาวดองอันนี้เป็นไฮไลท์ของร้าน

อันนี้ฟองเต้าหู้กุ้งสับคนจีนก็เรียกว่า
หิวแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปชิมกันว่าแต่ละเมนูรสชาติเป็นยังไงครับ
เอาล่ะได้เวลาทานกันแล้วอย่างแรกไม่รอช้า
ผมว่าเราทานเป็ดกันดีกว่าผมเนี่ยนะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า
กินแล้วมันเต็มคำยังไงขออนุญาตใช้มือแล้วกัน แบบเนี้ย
คุณผู้ชมครับลองทานไปแล้วหนังกรอบมาก เนื้อนุ่มน้ำจิ้มอย่างแรกที่หวานหวาน ค่ะ
หวานหอม กลมกล่อมพอดีอร่อยสุดๆนี่ก็แบบนี้ก็ทานได้อร่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
อร่อยมากตัวบะหมี่มันมันเหนียวหนุบพอดี หมูแดงก็มี คำแรกยังไม่ต้องจิ้มอะไรก่อน ค่ะ ไม่ต้องจิ้ม
ลองทานก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง มันหวานหอม หอมของมันคือหอมกลิ่นเตาถ่าน
ใช่ค่ะ แต่หมูกรอบนี่แนะนำเนี่ยจิ้มอันนี้นะคะสูตรจิ้มงา อ่า

หนังของหมูมันก็ยังกรอบอยู่ ใช่ค่ะ
ปีกเป็ดต้มฟักมะนาวดอง ตัวส่วนของเป็ดคุณผู้ชมครับ เอาเข้าปากได้เลย
เป็ดมันเปื่อยพอดีอะนุ่มมากตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยฮะ
อีกอย่างหนึ่ง แหกึน นี่ของ ทานเล่นค่ะ

ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนของซอยสุคลทัศวรรค์ครับ

มหาลัยเกษตรเนี่ยลอดอุโมงค์มา
ร้านอยู่ซ้ายมือสุคนธสวัสดิ์หกนะคะ

โทรมาได้ไหม ค่ะได้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่ นะคะ
แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์ แปด หก หก
หนึ่ง หกเก้าเก้าศูนย์ค่ะ ค่ะ อะสองหมายเลขนี้คุณผู้ชมลอง โทรศัพท์กันมา
สอบถามเส้นทางหรือว่าจะมา สำรองที่นั่ง ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณเจ๊ต้อยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ให้โอกาสกับช่วงตลอดกินในรายการตลอดข่าว
ชิมถึงที่ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อร่อยหมดทุกอย่าง รับประกัน confirm แล้วในสัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ
ช่วงของตลอดกินจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มน้ำสำราญที่ไหนนั้น
ผมและรถคู่ใจของผมนะครับ
จะพาคุณผู้ชมไปอร่อยกันครับ